เมื่อวานนี้นะคะก็นักข่าวไปสัมภาษณ์กันที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ

พีชให้สัมภาษณ์นะคะว่าสาเหตุที่เลิกเนี่ย

แต่ว่ามันเกินที่จะพูดค่ะ
ในช่วงหนึ่งพีชถึงก็อึ้งไปเลยนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าโกหกแหละนะคะ

คำตอบที่ได้พีชบอกว่าทำเอาจนจุก
แล้วก็ต้องยอมปล่อยมือกันเลยทีเดียว

นะคะก็สงสารพีชอะพูดตรง
ไปฟังนะคะเรื่องราวทั้งหมดที่มันจุกอกขนาดไหน
พีชพัชระเปิดใจกันเลยค่ะ

มัน ไม่ได้ตั้งใจ

หนึ่งคือผมว่าเราก็ไม่ communicate กัน
สองมันก็เป็นเรื่องของ บุคคล
ในเรื่องบุคคลที่สามผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน

ไม่ได้รู้สึกอะไรอะครับเพราะว่า มันก็เป็น
มันก็คือนึกออกไหมมันคือปัญหาที่เราพยายามแก้กันอยู่

เราเลยตัดสินใจว่าเออ ดีกว่า
แต่เขาคือคนที่โดนด่าเขาไม่ใช่คนเลว

จนตอนนี้ก็ยังปกป้องน้องแพทย์อยู่นะคะว่าแบบตัวเองมีคนปกป้องแต่แพทย์เองโดนด่า
เล่าให้ฟังนะคะก็เมื่อวานไปตอนแรกจะไปดูหนังรอบสื่อชิว
เจอพีชพีชทักแล้วก็ร้องไห้
เอามือสองมือปิดหน้าแล้วก็เดินขึ้นตึกไปเลย
เพราะบ้านเขาอยู่เซ็นทรัลเวิลนะคะก็เห็นใจน้องแหละได้เห็นใจแพทิเซียด้วยนะคะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องคุณปูที่ไปคอมเมนต์นะคะก็ต้องบอกว่า
กดไลค์ว่าเนี่ยแก่แดด ใช่
คือปูก็ออกมาอธิบายแล้วนะคะในเพจไทยรัฐเมื่อเช้านี้ว่า
คือมีชาวเน็ตไปคอมเมนต์ในรูปของแพทิเซียกับคุณโน๊ต
อะไรประมาณนี้แหละแล้วก็เม้นว่าแก่แดดแล้วซึ่งคุณปูเองก็
นิ้วลั่นไปกดไลค์หลายคนก็เลยบอกว่าอ้าวยังไงล่ะ
เออนะคะท้ายที่สุดแล้วก็แค่มือลั่นนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องนะคะหลายคนก็โยงใยไปบอกว่า
ไม่ใช่แค่โน้ตแพทิเซียอาจจะครบซ้อนมากกว่านั้นค่ะ
นี่หลายคนนะคะ เออนะคะ ซึ่งเติร์ดนี่ก็นายบายนายหนึ่งท่านเนี่ยแหละค่ะ เติร์ดกามิกาเซ่
เรื่องจริงเป็นยังไงไม่รู้นะคะต้องรอฟังกันอีกทีค่ะ
แต่ที่แน่ค่ะน้องแพทิเซียกูธนะคะ
ก็เมื่อวานถามจากแหล่งข่าวแล้วรับทราบทุกเรื่องราวเขาก็เจ็บช้ำนะคะ

เมื่อวานนี้นิดนึงคุณผู้ชมตอนที่พีชพัชระมารายการเรื่องนี้ต้องขยายเนี่ย
หลังไมค์พูดเลยอันนี้น้องเจ็บปวดนะ
คือน้ำตาคลอตลอดแล้วก็แต่ดิฉันรู้สึกอย่างหนึ่ง
ถึงความรักที่พีชยังมีให้กับแพทิเซียอยู่
คือไม่พูดด้านเสียด้านหายเลยแบบหลังไมค์ก็ไม่พูด

แล้วคือแอบถามน้องว่าตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ที่มันมีข่าวออกมาว่าคู่รักไฮโซเลิกกัน

น้องบอกว่าตอนนั้นคือช่วงของการพยายามอยู่
พยายามจะยื้อแต่มันยื้อไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อยค่ะ
ก็เข้าใจนะคะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยละกันค่ะ